เริ่มดูกันที่จังหวัดบุรีรำกันก่อนนะคะ

กรณีที่รถกระบะกำลังจะเลี้ยวเข้าซอย

ทำให้บิ๊กไบท์เขาไปชนแล้วก็เสียหลัก
ตามคลิปจากกล้องวงจรปิดแบบนี้ค่ะ

รถกระบะเนี่ยคือลักษณะไม่ได้ดูซ้ายดูขวา

แล้วคุณเห็นไหมคะถอยกลับออกมาค่ะ

มาเหยียบร่างคนขับบิ๊กไบท์เนี่ยคุณผู้ชมวงกลมสีแดงนะ มาเหยียบร่างแบบนี้ค่ะ
จนในที่สุดคนขับรถบิ๊กไบท์เสียชีวิตแล้วนะคะ
เสียชีวิตแล้วแล้วก็คนขับรถกระบะก่อนหน้านี้หนีไป
แต่ว่าเอาล่ะล่าสุดเดินทางมามอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันนี้คุณพ่อของคนที่เสียชีวิต
คือก็มารับศพลูกเนี่ยด้วยอาการตกอกตกใจนะคะ
เพราะว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากงานบุญงานทอดกระถิ่นจากต่างจังหวัด
คุณพ่อบอกว่าเสียใจตกใจ
แต่คำถามมันผุดขึ้นมามากมายในหัว
ทำไมชนแล้วหนี ทำไมไม่มาดูลูกเขา อือ ๆ
เมาหรือเปล่าใจดำจังเลย
แล้วผ่านไปหลายวันแล้วถ้าสมมุติว่าเมาแล้วขับ

แต่ว่าเอาล่ะเบื้องต้นตำรวจบอกว่ามีการแจ้งข้อเก่าหา
คนที่ขับรถกระบะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
คนเสียชีวิตก็คือนายทิติพันธ์ภูลทรัพย์

คุณพ่อบอกว่าคุณเพชรเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ

แล้วก็ทำงานก็คือมีหลักมีแหล่งอะนะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกไทยเจริญตะบนอีสาน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือค่ำคืนที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจสภเมืองบุรีรำนะคะเข้าไปตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
ทราบว่าผู้ตายขี่รถบิ๊กไบท์มาจากตัวเมืองบุรีรำ
่งหน้าไปทางอำเภอประโคนชัย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะสีดำเมื่อสักครู่ในวงกลมนะคะ
สภาพรถบิ๊กไบท์คือพังยับเลยนะ
รถกระบะสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ตัดหน้าเพื่อเข้าซอยข้างเรือนจำจังหวัด

ไม่ได้ดูว่าทางตรงเขามีรถวิ่งมาหรือเปล่า

กับรถบิ๊กไบท์นี่เป็นภาพ

ล่าสุดวันนี้ค่ะครอบครัวของผู้ตายก็คือคุณทิติพันธ์
ได้มีการเดินทางกลับมาจากทำบุญทอดกฐินที่ต่างจังหวัด
รวมถึงกลุ่มเพื่อนบิ๊กไบท์ด้วยกัน
เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลบุรีรำท่ามกลางแน่นอน

ครอบครัวบอกว่าจะนำศพ ไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านหนองไผ่น้อยตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำ
แล้วก็มีการทำพิธีชาปนกิจศพในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้
คุณพ่อของผู้ตายก็คือนายนพรัชภูมิทรัพย์บอกว่า
ลูกชายทำงานอยู่ที่โรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ
ชื่นชอบการขี่บิ๊กไบท์ขี่รถจักรยานยนต์เป็นชีวิตจิตใจ
ทุกครั้งที่กลุ่มเพื่อนจัดกิจกรรมก็จะเข้าร่วมด้วยสม่ำเสมอ
ที่ผ่านมาครอบครัวก็ไม่ได้มีการห้ามปรามนะ
แต่ก็จะกำชับบอกว่าไม่ให้ขี่รถเร็ว
ซึ่งหลังจากที่สูญเสียไปคุณพ่อบอกว่า
ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดเราได้เห็นกันแล้วทุกคนได้เห็นกันแล้ว
แต่คนที่เป็นพ่อเขาบอกเขาไม่กล้าดู
เพราะว่าดูไปแล้วก็ทำใจไม่ได้สภาพแบบนี้ไม่กล้าดูแน่นอนฮะ
เป็นวินาทีที่รู้ว่าลูกของตัวเองน่าจะเจ็บปวดที่สุด
แล้วก็จบชีวิตลงด้วยคุณผู้ชมฟังเสียงพ่อกันหน่อยค่ะ

ครับ ก็ได้ยินว่าคนขับถอยหลังมา ทับลูก
เขาบอกมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
คือคนเราไม่น่าจะยังไงใจดำขนาดนี้
ถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วก็น่าจะลงมาดูนะ
ว่าคนที่มาชนกันหรือเกิดเหตุการณ์ร่วมกันเขาเป็นอะไรบ้าง

เห็นคุณพ่ออย่างนี้ยิ้มอย่างนี้
แต่ว่าคนที่หัวอกคนเป็นพ่อนะกล้ำกลืนฝืนทนนะฝืนยิ้มนะ
แล้วก็ต้องบอกว่าใจดีสู้เสือ

เอาล่ะคุณผู้ชมส่วนเพื่อนสนิทของผู้ตายบอกว่า
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งคนขับเนี่ยทำไมต้องหลบหนี
ในระหว่างที่มีการชนไปแล้ว
ระหว่างที่มีการเกิดอุบัติเหตุเขาตั้งคำถามแบบนี้นะ
แต่เอาล่ะแม้จะตั้งคำถามเขาบอกว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้
เรื่องเหล่านี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ผมผมมองว่าต้องมีอะไรบางอย่างนั่นแหละ
ที่ทำให้เขาเขาต้องออกจากตรงนั้นไปก่อน

แต่ในเมื่อทับแล้วเนี่ย
ก็เอาเป็นว่าไปคุยกับตำรวจเอาเองละกัน
ไม่จำเป็นต้องมาคุยกับผมหรอก
ผมไม่ได้อยากรู้จักเขาด้วยซ้ำไป
ไม่อยากเห็นหน้าด้วยครับณชั่วโมงนี้นะ
ก็ทุกคนก็ถามหมดจะไปดูไหม
ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปดูหน้าเขา
เขาคือคนที่ทำน้องผมให้เป็นแบบนี้นะ
ไม่อยากเห็นหน้าไม่ขอรู้จักกันดีกว่า
ไม่อยากเห็นหน้าไม่ขอรู้จักกันดีกว่า
หมายถึงกับคนที่ขับรถกระบะไปถอยทับแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมผู้กำกับสพเมืองบุรีรำนะคะบอกว่า
ตอนนี้คนขับรถกระบะคันดังกล่าวมอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วก็อ้างแบบนี้บอกว่าไม่มีเจตนาที่จะถอยรถมาทับซ้ำ
หรือหลบหนีแต่ตกใจกับอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
ปฏิเสธด้วยนะคะหลังจากที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะทำไมชนแล้วหนีเอ๊ะทำไมชนแล้วไม่ลงมาช่วยเหลือ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเมาแล้วขับหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ได้เมานะเขาไม่ได้เมาแล้วขับ
ในขณะที่ขับรถวันเกิดเหตุเขาไม่ได้เมานะ
พนักงานสอบสวนเอาล่ะที่สุดแล้วก็มีการแจ้งสองข้อหานะคะ
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และไม่หยุดรถช่วยเหลือหรือไม่แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้
ทราบทันทีหลังเกิดเหตุส่วนข้อหาอื่น
ตอนนี้ต้องรอสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องอีกครั้งค่ะ ค่ะ